มาดูเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมอันนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์กันหลากหลายเลยนะคะ
กับคลิปที่มีพระรูปหนึ่งทำพิธีไล่ผี
แต่ว่าในพิธีเนี่ยมีการจับเนื้อต้องตัวแบบนี้ค่ะ
อันนี้เป็นภาพนะคะเนี่ยค่ะถูกเนื้อต้องตัวที่เห็นนอนอยู่
ก็เป็นผู้หญิงนะคะเจ้าอาวาสวัดรวมถึงชาวบ้านในพื้นที่
เขาเห็นตรงกันบอกให้อยู่ไม่ได้

ภาพพระรูปหนึ่งทำพิธีที่เขาเรียกกันว่าเป็นการไล่ผี
ทำในกุฏิแห่งหนึ่งนะคะที่วัดดอนงิ้วนะคะ
อำเภอตำบลนาตานที่จังหวัดอุบลราชธานี
บอกว่าแอบอ้างทำพิธีไล่ผีให้ผู้หญิงทำทุกช่วงเวลา
เช้ายันมืดมีการโดนตัวหรือจับต้องร่างกายศรีกา

ทีมข่าวเรานะคะตามลงไปในพื้นที่ค่ะ
ไปตรวจสอบดูพบว่าในคลิปเนี่ย
เป็นพระจริงนะคุณนัทพล นะคะ ครับ
อยู่ที่วัดดอนงิ้วก็ไปถามพระรูปนี้เลยค่ะ
ก็คือพระประวัติไตรแก้วอายุเจ็ดสิบแปดปีนะคะ
ก็บอกว่าตามภาพที่เห็นเนี่ย
เป็นการรักษาโรคไล่ผีค่าครูห้าบาท
บางคนไม่มีเงินรักษาแล้วก็ให้ค่ารถกลับบ้านด้วย
แล้วก็ยืนยันบอกไม่ได้สัมผัสตัวศรีกา
แต่ว่าเป็นการใช้คาสาเสกใส่ไข่แล้วเอาไปถู

ตอนทำพิธีก็ไม่ได้ทำกันสองต่อสอง

แล้วก็ไม่ได้รักษาแต่ผู้หญิงผู้ชายก็รับรักษาเหมือนกัน

บ่แล้วเขาสิมาเสียของ เออ เสียเคราะห์ เสียเคราะห์จั่งใดครับ
เขามาถวายให้ มีพระ ในวัดพระองค์นี่ผมก็เสด็จ นี่เกิด นี่เรา

ที่อันนวดไข้เอาไข้ ใครบอกเขาเจ็บเขาแข้งหรอเขาแปลว่าคนเห็นมันแลนหันแลน
นี่มันเจ็บหันเจ็บนี่มันแล่นมันบ่เศร้าหัน มันจะเอาไข่ดิบๆนี่มาเสก ครับ

แล้วก็มีการถูกเนื้อต้องตัวศรีกาทราบมาแล้วก่อนหน้านี้
แล้วก่อนหน้านี้ก็ได้มีการว่ากล่าวตักเตือนไปแล้วเหมือนกัน
แต่ว่าไม่ยอมฟังนะคะมีอารมณ์รุนแรง
เคยแจ้งไปที่เจ้าคณะอำเภอหลายครั้งก็ไม่ได้รับการใส่ใจ
ก็จึงต้องถ่ายภาพเอาไว้เป็นหลักฐานแบบนี้ค่ะ
แล้วส่งให้ผู้นำชุมชนให้เจ้าคณะอำเภอได้รับรู้
แต่หลายเดือนผ่านไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
กระทั่งเนี่ยค่ะพอเป็นข่าวโซเชียลก็วิพากษ์วิจารณ์กันแบบนี้ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านดอนงิ้วบอกว่าได้รับแจ้งจากเจ้าอาวาสแล้วเห็นภาพแล้วรู้สึกไม่สบายใจ
ก็คุยกันในกลุ่มคณะกรรมการหมู่บ้านแต่ยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะ
เบื้องต้นอ้างว่าเป็นการรักษาโรคแต่ก็ยังดูไม่เหมาะสมอยู่ดีนะคะ
ส่วนเรื่องของการผิดวินัยสงฆ์ผิดหรือเปล่า
ต้องให้ทางคณะสงฆ์เป็นผู้ชี้วัดค่ะ ได้รับทราบเบื้องต้นอยู่นะครับว่าเออ
ผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านอยู่ ก็ยังฟังเบื้องทั้งเอ่อทั้งพระเพิ่นหั่นแหละว่าเพิ่นสิอันนั้นจังใดหั่นนะก็ได้คุยกับชาวบ้านอยู่ว่า จักมื้อว่าสิลงไป ถามไปอิหยังกันอยู่ ค่ะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยทั้งเจ้าอาวาสทั้งชาวบ้าน
เขาก็มีข้อสรุปนะคะว่า
ควรจะให้พระประวัติออกจากหมู่บ้านออกจากหมู่บ้านนะคะ
แต่เดี๋ยวต้องขอประชามติในชุมชนอีกครั้งหนึ่งค่ะเรื่องนี้ค่ะ